ทางรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางบอกว่าในส่วนของปปค่ะ
ที่จะเอาผิดพลตำรวจรีสุทธิเดี๋ยวจะมีการสรุปส่งให้ปปชพรุ่งนี้แล้วนะคะ
ส่วนอีกสองคดีคาดว่าจะสรุปสำนวนคดีส่งให้อัยการได้สัปดาห์หน้าค่ะ

ผู้บังคับการปราบรามพร้อมคณะพนักงานสอบสวน
คดีนี้ก็ไปประชุมสรุปสำนวนคดี
กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางค่ะ
โดยมีพลตำรวจรีชาวลิศแสวงพืช

เป็นประธานประชุมกันอยู่สองชั่วโมงครึ่งนะคะ
พอประชุมเสร็จคณะพนักงานสอบสวนให้ข้อมูลแบบนี้นะคะว่า
สรุปเป็นสามคดีอย่างที่ที่ฉันบอกไปเมื่อสักครู่
ครูปรีชาแจ้งความหมวดจรูนข้อหายักยอกทรัพย์

คดีที่สองก็คือหมวดจรูนแจ้งความครูปรีชา
แจ้งความเท็จเป็นเหตุให้ผู้อื่นรับโทษทางอาญา
ส่วนคดีที่สามก็คือปป
ดำเนินคดีกับพลตำรวจรีสุทธิพวงพิกุล
อดีตผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดกาญจนบุรี
ข้อหาเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบตามมาตรา หนึ่งห้า
ในส่วนของสำนวนคดีที่ดำเนินคดีกับพลตำรวจรีสุทธิ
ถือว่าสำนวนเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วค่ะคุณผู้ชม
สรุปสำนวนส่งปปชได้ภายในวันพรุ่งนี้นะคะ
โมงเช้าส่วนอีกสองสำนวนอยู่ระหว่างให้คณะทำงานตรวจสอบสำนวน
โดยละเอียดว่าขาดอะไรยังไงไหมเตรียมส่งสำนวนให้อายการภายในสัปดาห์หน้านี้
ส่วนพยานในคดีนี้นะคะเจ๊เกียวค่ะนางปนัญชยาสุขภูลก็บอกว่า
เรื่องอยู่ในชั้นศาลก็ต้องดำเนินการไปตามนั้น
ก็อยากจะให้เรื่องนี้จบให้เร็วที่สุดยืนยันว่าไม่ได้ทำเป็นขบวนการ
พยานฝั่งแม่ค้าทุกคนพูดความจริงทั้งหมดนะคะ
สำนวนของศาลอาญานะนะยังไม่ออกจากกองปราบนะคะ
ก็ฝ่ายเรื่องทุกเรื่องมันต้องอยู่ที่ศาล
มันก็ใกล้แล้วแหละเพราะว่าตอนนี้สำนวนยังไม่ออก
ถ้าถามความคืบหน้ามันก็ยังไม่มีอะไรก็เหมือนเดิม
แต่ว่ากระแสมันแรงเพราะว่ามันดูแล้วมันหลายเรื่อง
สำหรับตัวเจ๊เกียวไม่ได้ว่าอยากดังเรื่องนี้ก็อยากให้มันจบเร็ว
แล้วก็อย่างกับนายท่านที่เกี่ยวข้องเจ๊เกียวก็ไม่ไปพาดพิงหรอก
ไม่ไปก้าวไก่เจ๊เกียว เป็นตัวแทนแม่ค้า
คือเราเห็นยังไงได้ยินยังไงก็พูดแค่นั้น
แล้วก็ไม่ได้เป็นศัตรูกับใครไม่ได้รู้จักส่วนตัวพูดไปตามที่นั้น
แล้วแต่คนที่เกี่ยวข้องเรื่องนี้จะพิจารณาเอง
จริงเรื่องนี้มันไม่ได้มีอะไรที่มากไม่ได้มีอะไรซับซ้อนใช่ไหม
แต่คนที่อยากดังมันเยอะ คนที่มาเกาะกระแสเนี่ยมันเยอะอยากจะดังนะคะ
ให้ดูนิดนึงว่าจริงเรื่องพวกนี้มันขึ้นอยู่กับครูปีชากับลุงจรูนเท่านั้นแหละ
แต่เจ๊เกียวยืนยันคำหนึ่งพยานเหตุการณ์ตัวจริง
และเป็นผู้ที่บริสุทธิ์ไม่ได้เป็นขบวนการ ตอนนี้สำ ส่วนความเคลื่อนไหวของครูปรีชาล่าสุดวันนี้เนี่ยก็บอ กว่าจะไม่เปิดเผยหลักฐานสำคัญอะไรอีกแล้วนะคะ ก็จะขอพูดในชั้นศาลอย่างเดียว ครับอืม